ไปดูเรื่องต่อไปเป็นเหตุลักษัพ
เกิดขึ้นที่ร้านอาหารอีสานในจังหวัดสุราธานี
ลักอะไรขโมยเงินขโมยทอง
ไม่ได้ขโมยเงินขโมยทองแต่ขโมยเครื่องยึดเหนียวทางใจ
มันคือรูปถ่ายไอ้ไข่วัดเจดีที่นครศรีธรรมราช
เขาเอาไว้บูชาให้ธรรมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ถูกลักไปทำยังไงเครื่องยึดเหนียวทางใจมันหายไป
ตำรวจสพเมืองสุราธานีเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายลักทรัพย์เลยนะคะ
ภายในร้านอาหารอีสานริมบึงสาม
พื้นที่หมู่หกตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราชธานี
นางปานจิตพิจิตรค่ะอายุสี่สิบแปดปีเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านให้การเลยบอกว่าเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ตอนที่เขากำลังมาเปิดร้าน
ก็มาเตรียมของสำหรับไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือตามปกติ
ปกติแล้วเนี่ยคนที่เปิดร้านค้าขายเนี่ยนะ
มาถึงเขาจะต้องมาไหว้สิ่งที่เขาบูชาไว้ถูกไหม
ปรากฏว่าเตรียมของเสร็จปั๊บจะมาไหว้จะมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือไว้
ปรากฏว่ามาถึงเฮ้ย รูปถ่ายของไอ้ไข่วัดเจดีอะ
ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช

ครับแล้วนอกจากนั้นนะก็ยังพบรอยเท้าบนโต๊ะ
เอาล่ะทำยังไงดีต้องมีโจรต้องมีขโมยขึ้นมาแน่เลย
เข้าร้านแน่เลยไปเปิดไล่กล้องวงจรปิดดูเลยค่ะ

เมื่อเวลาประมาณสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ตอนกลางคืนมีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนเห็นไหม

ก่อนที่คนที่ซ้อนท้ายจะปีนเข้าร้านมาคุณเห็นไหม

แล้วก็เข้ามาในร้านมารื้อค้นหาทรัพย์สินในร้าน
แต่เนื่องจากว่าในร้านนะคะ

เขาจะเก็บไว้ในห้องเก็บของ
ซึ่งล็อกกุญแจไว้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นในร้าน

คนร้ายก็เลยปีนขึ้นไปคุณเห็นไหม
นขึ้นไปส่องดูแล้วก็ได้ไปเพียงแค่รูปของไอ้ไข่

กรอบรูปไอ้ไข่ที่ได้ไป
เป็นสิ่งที่เขาเคารพนับถือแล้วมันเป็นเครื่องยึดเหนียวทางใจของเขา
เขาอยากบอกวอนไปถึงคนร้ายเลยนะ
ถ้านำไปนะกรุณาเถอะค่ะ

เพราะว่าทุกวันก่อนที่เขาจะเปิดร้านทำการค้าขายแบบนี้
เขาจะนำของมาเส้นไหว้มาขอไอ้ไข่
เพื่อขอโชคขอลาบทำให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะ

มักจะได้ดั่งใจอย่างคำที่ขอพรไปตลอดเลย
แถมเขายังเคยถูกลอตเตอรี่เกือบทุกงวดด้วย
แต่ทุกวันนี้ตอนนี้ มันมีปัญหา
รูปไอ้ไข่ของเขาถูกขโมยไป
นำภาพธนบัตรที่เป็นขวัญถุงมาบูชาแทน
แล้วเขาก็เลยบอกอ้าวเขาตั้งใจเลยนะ
ว่าจะไปที่วัดเจดี
ไปเช่ารูปไอ้ไข่รูปปั้นไอ้ไข่
บูชาที่ร้านต่อเห็นไหมคุณ
มันคงยากแล้วล่ะที่จะได้คืนจากเจ้าโจรนะนะ
มันเป็นเครื่องยึดเหนียวทางใจแล้วบอกเลยว่า
รูปปั้นไอ้ไข่หรือว่ารูปถ่ายบางทีมันเป็นเป็นสิ่งที่
หลายคนเขานับถือเขาศรัทธา
เขาถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เขาทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
แล้วมันมีมูลค่านี่ขนาดแค่รูปถ่ายยังโดนขโมยไปเลย
บางกรณีนี่ขโมยเป็นรูปปั้นไอ้ไข่เลยนะ
เพราะว่ามันสามารถไปขายทอดตลาดได้เพราะมันมีราคา